หลายคนก็กังวลแล้วก็เอาใจช่วยคนไทยที่ไปติดอยู่
ตรงบริเวณภูเขาไฟรินจานี่นะคะ

แล้วก็วันนี้เนี่ยกลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐตัวใหญ่เลยครับ
คนไทยเดินเท้าหนีตายพ้นเขานรกรินจานี
เพราะว่าเมื่อวานทางกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยแล้วนะคะ
ว่า สองหนึ่งหก เนี่ยเป็นตัวเลขคนไทยชุดแรกที่ช่วยเหลือลงมาได้ปลอดภัยแล้ว

คาดว่าจะลงมาหมดทุกกลุ่ม

ใช่ค่ะก็เมื่อช่วงเช้าวานนี้ค่ะทางการอินโดนีเซียส่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยสองร้อยกว่าคน
ขึ้นไปบนภูเขาไฟรินจานีบนเกาะลอมบ็อก
เคลียร์ทางเดินลงเขาให้กับนักท่องเที่ยวที่ติดค้างอยู่ด้านบนนะคะ
หลังจากนั้นคนไทย สองร้อยสิบหก คนก็ได้รับการช่วยเหลือลงมาอย่างปลอดภัย
และจากการเปิดเผยของนายวีรศักดิ์โคสุรัตน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
บอกว่าตอนนี้คนไทยสองร้อยสิบหกคนลงมาจากภูเขาไฟ
แล้วก็เข้าพักที่โรงแรมลอมบ็อกพรายา
ที่ทางสถานทูตไทยประจำกรุงจาการ์ต้าจัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ส่วนอีกร้อยกว่าคนก็กำลังเดินทางลงมาพร้อมกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น
คาดว่าจำนวนน่าจะชัดเจนในวันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ก็ต้องดูการลงทะเบียนการท่องเที่ยวนะฮะว่าคนไทยไปลงทะเบียนการท่องเที่ยวเท่าไหร่นะครับ
แต่ว่าทางสำนักข่าวต่างประเทศเขารายงานออกมา
บอกว่าจากข้อมูลลงทะเบียนปีนเขาระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กรกฎาคม
พบว่ามีนักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบนภูเขาไฟบรินจานี่แปดร้อยยี่สิบ คน
มีนักท่องเที่ยวชาวไทยมาลงทะเบียนมากที่สุดนะครับคือ สามร้อยสามสิบเจ็ด คน
รองลงมาก็คือชาวฝรั่งเศสเนเทอร์แลนด์แล้วก็สเปนนะครับ
ซึ่งทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจาการ์ตาก็รายงานนะคะ
ว่าทางกระทรวงการต่างประเทศอยู่ระหว่างการประสานข้อมูล
ว่าจะต้องนำเครื่องบินพิเศษของกองทัพอากาศ
หรือว่าการบินไทยไปรับนักท่องเที่ยวหรือไม่
ส่วนของสถานทูตไทยก็มีการสำรองที่พักให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือแล้วนะคะ
ซึ่งทางเกาะลอมบ็อกเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญแห่งหนึ่งของอินโดนีเซีย
ถ้าเกิดว่าดูระยะที่อยู่ห่างจากบาหลี
บาหลีก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่คนรู้จักกันดีนะคะ
ห่างจากเกาะบาหลีไปทางทิศตะวันออกประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร
แล้วก็ข้อมูลของเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานของภูเขาไฟรินจานี
มีจำนวนนักท่องเที่ยวที่ลงทะเบียนขึ้นภูเขาไฟเอาไว้ สามร้อยสิบเอ็ด คน
ใช่ค่ะคือตัวเลขตอนนี้มันยังไม่ตรงกันนะ
กระทรวงการต่างประเทศเราก็เปิดเผยบอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะฮะมีนักท่อง
มาลงทะเบียนคนไทยนะ ขึ้นอุทยานรินจานี่เนี่ยสองร้อยหกสิบห้าคนเออแล้วก็มีมาลงทะเบียนที่สถานทูตเนี่ยประมาณสามร้อยสี่คนคือตัวเลขมันจะอยู่ประมาณนี้ สองร้อยปลายๆถึงสามร้อยไม่ยังไม่เกินสามร้อยห้าค่ะ ใช่
ค่ะ ซึ่งทางด้านทางการอินโดนีเซียก็เปิดเผยนะคะ
เรื่องของยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้อยู่ที่ สิบหก ศพ บาดเจ็บมากกว่า สามร้อยสามสิบห้า คน
แล้วก็ส่วนใหญ่เกิดจากที่พักอาศัยพังถล่ม
แล้วอย่างที่บอกคุณผู้ชมคือผู้เสียชีวิต สิบหก ศพ
หนึ่งในนั้นมีหนึ่งคนที่เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย
ถูกหินหล่นใส่ศีรษะขณะที่กำลังปีนภูเขาไฟ
แต่ในตัวเลข สิบหก คนยังไม่มีรายงานนะคะว่าเป็นคนไทยเสียชีวิตค่ะ
ทางการไทยก็รายงานออกมาว่าคนไทยยังปลอดภัยดีแข็งแรงสุขภาพใจดีทุกคนนะครับ